ประเทศไทยเป็นแบบประเทศอังกฤษเนี่ย
ผมว่าบ่อนการพนันถูกกฎหมาย

เปิดรับทายผลกัน
ว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้กี่ครั้งนะยี่สิบ

นี่มาออกไปวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา
เมื่อวานนี้หลังจบข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์

ของคุณอุ้งอิงแผ่ทองทาน
บอกเดี๋ยว ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้

หัวใจใช่ไหม ใช่หัวใจสีชมพู
อันนี้เป็นสตอรี่ในไอจี

สตอรี่อีกครั้งยืนยัน

ไม่ได้ยกเลิกไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ

รอบที่ สิบ สิงหานั้นขอเลื่อนแต่ว่าไม่ได้ยกเลิก

แล้วก็พี่สาวของคุณอุ้งอิ๊งก็คือ
คุณเอมพินทองทาครับก็มีการ

คุณทักษิณชินวัฒน์กับหลานกำลังเล่นกันอยู่
ที่สนามบินดูไบนี่คุณผู้ชมฮะ

แล้วก็มีการโพสต์คลิปคุณทักษิณโอบกอด

ก็จะเรียก คุณทักษิณว่าคุณตาตากับ คุณตาตา
สองเขยวิ่งจับหลานที่สนามบินดูไบ

รอต้อนรับคุณตาตากลับบ้านเรานะคะ

คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายก

จากนครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรส

สิบเก้า สิงหาคม แล้วก็เตรียมจะ
เดินทางเข้าประเทศไทย

เดินทางไปหาคุณทักษิณที่สิงคโปร์

รอเขาเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยพร้อมๆกันเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันว่า
จะได้เห็นจริงหรือเปล่าเก้าโมงเช้ายี่สิบสองสิงหาคม
ที่ผมบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะจริงครั้งนี้
เพราะว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ก่อนเดินทางออกจากดูไบแล้วก็จะมาพักอยู่ที่สิงคโปร์ก่อน

ดูเลิกดูยามแล้วเป็นวันดีเอามีเลิกมียามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอเนี่ย
นะครับแล้วรู้ด้วยนะ รู้ ด้วยว่า ตัวตัวเขา เอง ส่ง สัญญาณอะไรรู้ไหม รู้ ว่า
อ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณนะครับ
ว่าบินออกจากนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเร ตไป ประเทศ สิงคโปร์แล้ว แล้ว วันนี้ อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เกิดข
ไม่เลื่อนแน่นอนและจะไม่เลื่อนเดินทางอีกแล้ว
ลับประเทศไทยไม่เกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะมีแผนเดินทางกลับไว้แล้ว ก่อนที่นายมูฮัมหมัดวันมูฮัมหมัดนอมาทาเนี่ยประธานรัฐสภาจะกำหนดวันโหวตนายกรัฐมนตรีซะอีกนะครับ
คือเดิมเนี่ยนะครับเดิมถ้าย้อนกลับไปคือครับ
คุณทักษิณบอกว่าจะกลับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมใช่ไหม
แต่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันหยุดไงก็เลยเลื่อน
มาเป็นวันที่สิบสิงหาคมแต่ก็มีคนไปดูเลิกดูยามนะครับ
บอกเป็นยี่สิบสองสิงหาคมเถอะเขาบอกว่าเป็นวันดี
ซึ่งตัวคุณทักษิณบอกว่าตัวตัวท่านไม่เชื่อนะนะครับ
แต่ก็ไม่อยากขัดใจอยากให้ทุกคนรักกันอยากให้บ้านเมืองสงบ
ส่วนเหตุผลที่ไม่เลือกกลับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ทำไม อะเออ ก็เป็นวันเปิดทำการ เออ ทำไมอะ
หนึ่ง หนึ่งคือเลิกยาม เลิกยามมันยี่สิบสองไง

วันเกิดคุณแพทองทานสิครับ

ซึ่งก็คงไม่ได้ไปฉลองในวันนั้นหรอกเพราะว่าต้องไปอยู่ในเรือนจำ
เมื่อกลับถึงไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่พิมพ์

แล้วจะต้องอยู่ในเรือนจำในวันเกิดลูกอะไรแบบนี้

คุณเศรษฐาทวีสินจะได้เสียงสนับสนุนมากพอจากสสสวได้เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยเนี่ย
คุณทักษิณบอกแน่สิแน่สินะครับย้อนดูหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
น้องนะครับที่ดูข่าววันอาทิตย์อยู่นะครับดูภูมิหลังข่าวนี้หน่อยนะครับเผื่อคุณครูออกข้อสอบ
นายทักษิณออกจากประเทศไปเพราะว่าถูกรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบเก้า กันยายนครับ
แล้วก็นะครับกลับเข้ามาไทยครั้งหนึ่ง นะครับทำให้ปรากฏ ภาพนี้นะครับ นี่ไงจังหวะนี้
ภาพกราบแผ่นดิน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แต่ต่อมาเมื่อนายทักษิณถูกดำเนินคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดา
สารก็อนุญาตอนุมัติให้ประกันตัวนะนะครับในตอนนั้น
แล้วก็หนีออกนอกประเทศไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
แล้วก็ยังไม่ได้เดินทางกลับประเทศไทยอีกเลยรอดูว่ามันจะจริงไหมนะครับค่ะ
มีคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีคนคิดว่าใช่มีคนคิดไม่ใช่
ว่าเก้าโมงเช้าวันอังคารนะครับจะไปเลิกดีอย่างที่คุณทักษิณบอก
ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าทักษิณจะกลับมา
เชื่อว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกไม่ใช่น้ำแข็งพี่
คนที่พูดประโยคนี้ก็คือคุณจตุพร
ลองมาฟังเหตุผลของคุณจตุพรพรมพันธ์หน่อย
ว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำให้คุณจตุพร

ถูกต้องคือจะเห็นตั้งแต่รอบที่แล้ว

รอบนี้คุณจตุพรก็ยังบอกว่าตราบใดที่ยังไม่เห็น
คุณทักษิณเหยียบอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

คือแทงสวนแต่ไม่เคยแทงผิดเลยนะ

วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็บอกว่าตราบใดที่ยังไม่เห็น
คุณทักษิณที่สนามบินอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ

ช่วงนี้มันเป็นช่วงก่อนโหวตนายก ก็ยังอยู่ระหว่างการแบ่งกระทรวงของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ก็ใช่เสาร์อาทิตย์จันนี้คือมันก็มีความเข้มข้นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมแล้ว
คุณจตุพรก็มองว่า ยี่สิบสอง สิงหาเนี้ยคุณเศรษฐาจะไม่ได้รับความเห็นชอบ
ให้เป็นนายก เพราะว่าสวไม่ยกมือโหวตให้ แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันอืม
เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแค่หัว แปลว่าอะไรอะ คือเปลี่ยนแค่ตัวนายกไง
เก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยยังเหมือนเดิม วันนี้พรุ่งนี้กำลังดิวกันแบบ
ข้มข้นแบบนี้ค่ะ แล้วชื่อที่จะเสนอเป็นนายกอาจจะเป็นชื่อคุณอุ๊ง อ่า
อิ๊งด้วยซ้ำไป เพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะโดนสอยก่อน อันนี้คือ
ความคิดเห็นของคุณจตุพรนะ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะได้เป็นนายกแต่แต่ อ่า
แต่ไม่ใช่ตัวจริง เพราะว่าจุดจบก็จะเหมือนกับคุณเศรษฐาเรื่อง
การทำธุรกรรมที่อาจจะโดนชำแหละในวันโหวตนายก แต่จะโหวตผ่าน
ไงแต่ก็จะได้เป็นนายกไหมเนี่ยต้องจับตารอดูเพราะว่าก่อนจะถึง
กระบวนการโปรดเกล้านำคอรมอถวายสัตว์แถลงนโยบายรัฐสภามันมี
เวลาอีกเป็นเดือนเลยนะที่ต้องติดตาม ซึ่งคุณจตุพรมองมองว่าคุณ
อิ๊งเนี่ยจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบได้เดือนเดียวโอ้ยเดือนเดียว
มันสั้นเหลือเกินหลังจากนั้นใครล่ะคะใครที่จะได้เป็นนายกคน
ที่สามสิบเอ็ดลอง ฟังดูค่ะ ปฏิเสธเรื่องการกลับบ้าน โดยการเข้าสู่กระ
ถ้าไม่ต้องการให้เกิดเรื่องและเกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกนายก
รัฐมนตรีท่านจะเลือกวันกลับในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกัน
ทำไม ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยเจรจากันวุ่นวายกันไปหมด
ทั้งที่ทุกคนเห็นปลายทางอยู่แล้วว่าอย่างไรคุณเศรษฐาจะไม่
ได้เป็น แต่เหตุที่เขาต้องตกลงกันอย่างเบ็ดเสร็จให้มัน
จบกันเสียก่อน เพราะเมื่อเวลาเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจะไม่
กระทบต่อโควต้าที่ในการจัดสรรแบ่งจัดของแต่ละกระทรวงการ
อยู่แล้วไปเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีเพียงแค่ตำแหน่ง
เดียวกันกันเท่านั้นอย่างไรก็หนีพลเอกประวิตรไปไม่พ้น
หรอก เพียงแต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามา ก็เป็นสามสิบลำดับที่
พริบตาเดียว สามสิบเอ็ด ก็เป็นพลเอกประวิตร

นี่ไง

กลายเป็นว่าชื่อพลเอกประวิทย์อ้าว

คนที่ สามสิบ หรือ สาม
หรือยังไงแต่มีชื่อนี้ในมุมของคุณจตุพรนะ

ในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนบอกว่า
จะได้เห็นคุณทักษิณที่ประเทศไทย

เพราะคุณทักษิณต้องมาเป็นตัวประกัน

พร้อมหมอดวงตาและใบรับรองแพทย์ระบุโรคต่าง
หมายถึงจักษุแพทย์ ใช่ใช่ใช่
แล้ว ต้องเป็น โรคที่ โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ไม่มี เฉพาะด้านด้วยไง สะบัดสัตว์ ยี่สิบ ครั้ง รอบเนี่ย นะครับ

อาจจะอยู่โรงพยาบาลราชธรรมนั่นแหละ

หลังจากนั้นก็มารักษาโรงพยาบาลตำรวจแล้วย้ายไหมย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนไหม อ๋อเป็นขั้น

เขาบอก ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีหมอเฉพาะทางจากสู่แพทย์มา
คราวหน้า ดอมพา คุณย่า ไปหาหมอ อาจจะได้เจอ ก็ได้ คนล้อ เลียน เสียงทำปาก
โอ้ นี่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องรอดู และก็ใช้ เสียงคุณ เออ
รอดูต่อไปว่าการวิเคราะห์ของคุณจตุพรจะเหมือนไหม
เหมือนที่เคยวิเคราะห์มาก่อนหน้าแล้วก็ตรงตรง
ครับ ไม่ใช่แค่คุณจตุพรคนเดียวที่แทงสวน
คนนี้ก็แทงสวนคุณผู้ชม แล้วถ้าใครตามเขาครับ
เขาบอกว่าพี่คนนี้เขาแม่น เฮีย ชูวิทย์ จนกระทั่ง ได้มาเป็ถ้าเดา อ่า
ก็มีอยู่สองคนก็ไปในทิศทางเดียวกันคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ เข้าไป ครับ
ร่วมงานเสวนาเรื่องแทนคุณแผ่นดินที่โรงแรม
ย่านสุขุมวิทแล้วก็พูดถึงเอาการโหวตนายกก่อน ยี่สิบสอง อืมอืม
สิงหาคมนี้มันก็ตรงกับวันที่คุณทักษิณชินวัตร
จะเดินทางกลับมาประเทศไทยตามการประกาศของคุณอุ๊งอิ๊งนะ
แล้วคุณชูวิทย์บอกว่า ไม่ได้โหวตหรอกนายกอะ
นายกก็ไม่ได้โหวตเพราะการโหวตนายกกับการกลับมาของคุณทักษิณ

คุณชูวิทย์บอกว่า สาม สถานการณ์ในตอนนี้ถูกหลอกทั้งหมดนะ
อะไรบ้างก็ถูกหลอกทักษิณก็ไม่ได้กลับไทยนี่ก็ถูกหลอก
เศรษฐาก็ไม่ได้เป็นนายกนี่ก็ถูกหลอกอีก
โพยรัฐมนตรีที่เรารายงานไปก็ถูกหลอกด้วยของเก๊ทั้งนั้น
คุณชูวิทย์เขาบอกแบบนั้นนี่คุณผู้ชมในโพสต์เนี่ย
คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหคนกดไลค์เกือบ สองพัน ครับ
คุณชูวิทย์ก็บอกอีกว่าทั้งสองเรื่อง
ก็คือการโหวตนายกกับการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ย
มันเกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่อย่าสับสน
ทักษิณกลับไทยเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อกลับก็ต้องรับโทษเข้าเรือนจำ
ไม่ใช่เรื่องของประชาชนแต่เศรษฐาจะโหวตผ่านหรือไม่ค่ะ
หมายถึงการโหวตนายกเนี่ยเป็นเรื่องส่วนรวมเพราะเป็นผู้นำประเทศ
หากนายทักษิณกลับจะกลับมาเป็นตัวประกัน
และนายเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายก
ถ้ากลับก็ต้องแลกอยู่ที่ว่านายทักษิณจะกล้าหรือเปล่า
และเขาเชื่อว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ เศรษฐาไม่ได้เป็นนายก
ส่วนอุ้งอิ๊งก็ไม่รับตำแหน่งนี้
เพราะถ้ารับเนี่ยเป็นการรับเผือกร้อนครับพี่น้ำแข็ง
คุณชูวิทย์บอกว่าคนรอบตัวคงเตือนว่าไม่ควรไม่ควรรับสถานะนายกในตอนนี้
หนึ่งในนั้นคือคุณแม่คุณแม่คุณอุ้งอิงพูดมาตลอด
ว่าไม่อยากให้ลูกสาวเป็นนายก
ที่เดินมานี่เมื่อกี้คุณชูวิทย์กากบาทขวาออกไปแล้ว

คุณชูวิทย์คาดว่าอาจารย์ชัยเกษมก็คงไม่รับเหมือนกัน
แล้วทำยังไงอะมันก็ไหลต่อดิ

แต่ก็ยังไม่ได้จบแค่คุณอนุทินอีก

เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
สุดท้ายปลายทางเราจะเจอเขาใช่ไหม
พี่เบิร์ตพี่น้ำแข็งเหมือนบอลไหลหน้าปากประตู
ไหลคนแรกไม่ยิง คนที่สองวืด ปั๊บ วืด อ่า ค่ะ

ที่สี่ต่อแตะต่อแตะมายิงเลยใช่ไหม

คุณอนุทินเป็นคนที่รู้เรื่องการเมือง
หรือที่เรียกว่ากลิ่นเส้นทางการเมือง
คุณอนุทินต้องเลือกเอากล่องเหรอหรือคุณจะเอาเงิน
ถ้าคุณเอาเงินก็คุณก็มึงไม่ได้กล่อง

แต่เนื่องจากว่าคุณศักดิ์สยาม
และพลพรรคของพรรคภูมิใจไทย
ก็มีคดีและกำลังผุดขึ้นมา
คือแสงอมหิตทางการเมืองเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะรุนแรง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตกไปถึงพล เอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ

ชื่อที่ พี่เบิร์ตบอก ต่อแตะต่อแตะมานี่แหละฮะ อ่า งอำมหิตทาง การเมืองเนี่ยมันค่อนข้าง
ก็น่าจะตรงกับที่คุณจตุพรบอกไว้
มาเรื่องที่คุณชูวิทย์ยังเปิดเผย
นิติกรรมอำพรางที่คุณเศรษ ฐาอาจจะ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คุณชูวิทย์ก็บอกว่าไม่ได้แฉเพื่อเปิดทางให้พลเอกประวิทธิ์

หมายถึงคุณชูวิทย์นะเขาบอกว่าตนเองไม่ได้เป็นคู่แข่งนายเศรษฐา

พียงแต่รู้ทันพฤติการแย่ของนายเศรษฐา
และนำมาพูดให้เห็นพร้อมหลักฐานอย่างครบครัน

เรื่องราวที่คุณชูวิทย์เขาบอกว่าเขาตามไปถึงต่างประเทศ

จะได้ทราบถึงพฤติการซ่อนเร้นอำพราง

คุณชูวิทย์ก็บอกว่า เขาก็ อยากได้ นายกอายุน้อย คุณอุ้ง อิงเนี่ยก็ ยังถือว่า เป็นนายก

แต่ยังน้อยไปให้เวลาอีกสิบปีตอนนั้นคุณพิธาก็ห้าสิบสองก็ยังไม่สาย
พักก้าวไกลมันแน่นอนอยู่แล้วในการเลือกตั้งยังไงก็ได้คะแนนเยอะ
สมัยหน้าก็ยังไม่สายประเทศนี้มีแต่คนความคิดเดิม
การจะเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันทำได้ยากแต่อยากเห็นการปฏิรูป
ที่รับผิดชอบว่าเอามาลื้อฟื้นอีกทีนะก่อนหน้านี้

หยุดปั๊บโทรหาโทรอาจารย์วิศนุ

โทรหาอาจารย์วิศนุถามถามท่านท่านตอบหมดนะครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการนะ
ถ้าไปถามตำรวจเขาอาจจะรู้นะ
แต่ตอนนี้ตัวผมคือตัวอาจารย์วิศนุยังไม่รู้
ถ้านายทักษิณกลับจริงก็ต้องบอกให้รู้อย่างเป็นทางการ
ค่ะ นะครับซึ่งเขาอาจจะเตรียมบอก
หมายถึงคุณทักษิณอาจจะเตรียมบอกแล้วแต่มันติดวันหยุดนะครับ
ถึงบอกไปก็ทางราชการก็ยังไม่เปิดเผยอยู่ดี
อย่างไรก็ตามไม่แน่ว่าจะกลับ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จริงหรือไม่
อาจารย์ วิศนุยังไม่เชื่อเลย นะครับยังไม่แน่ใจแล้วกันค่ะ อ๋อ
อ่าต้องถามเจ้าตัวว่าเขาดูเลิกดูยามอะไรหรือเปล่า
ไม่เพราะว่าจริงตอนที่วางแผนตอนแรก
คือเขาก็วางแผนไว้ทั้งกลับมาในวันหยุดนอกเวลาราชการถูกไหม
กับกลับมาในเวลาราชการเส้นทางมันก็จะต่างกัน ไง เออ แต่แ ต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น ยี่สิบ อ๋อ ใช่ อ่านี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่จะไปคุมตัวไปคุมตัวไปรับหมายสารที่๓
ดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
จากนั้นจะไปไหนไปกรมราชธรรม
ไปกรมราชธรรมเสร็จปั๊บก็เข้าเรือนจำคลองเปรมนะครับ
ก่อนเข้าเรือนจำคลองเปรมก็ต้องตรวจสุขภาพ

คนอื่นเหมือนกันทุกอย่าง
แล้วเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษล่ะครับ
ท่านท่านรองวิศนุคือท่านบอกว่า
ก็พูดพูดเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะถ้าขอแล้วไม่ได้
หมายถึงขอพระราชทานอภัยโทษแล้วไม่ได้
ก็ต้องรออีกสองปีนะ ถึงจะข้ อใหม่ได้ โอ
แล้วในช่วงสองปีก็ต้องถูกจำคุกตามคำสั่งสารนะ

ส่วนพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์นะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถ้าเรียกประชุมแผนเตรียมความพร้อมรับมือกรณี

โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานที่เข้าประชุม
กระทรวงยุติธรรมกรมราชธรรม
กองการต่างประเทศสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
และกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งและสอง
ซึ่งการรับตัวนะครับจะเริ่มจากท่ากาศยานดอนเมือง
คือถ้าเข้าไปนะครับชิดกองทัพอากาศเลี้ยวโค้งมาปั๊บ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละนะ
ที่คาดว่าเป็นจุดที่เครื่องบินส่วนตัวของนายทักษิณจะลงจอด
จากนั้นนะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะทำบันทึกการจับกลุ่มตามขั้นตอน
แล้วส่งตัวให้เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมคุมตัวขึ้นรถไปสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับที่สนามหลวง
แล้วเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับ
เดินทางออกจากนครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรตแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะนี้นะครับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์และ จะพักอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ค่ะ
จากนั้นนายทักษิณนะครับจะมาด้วยเครื่องบินส่วนตัว
เช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมมาลงที่ท่าอากาศ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เก้านาฬิกา

เนี่ยมันใช่นี่ที่พูดถึงบอกว่ามันมีความเป็นไปได้

ลงทะเบียน ลงทะเบียนนะที่อาการคลังสินค้าคาโก้นะนะครับเจ็ดนาฬิกาครับ

คุณผู้ชมหลังจากนี้คือเกาะติดได้เลยโดยเฉพาะวันนั้นน่ะ
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง เกาะติดทั้งทั้งทุกช่องทางของทางไทยรัฐเลยนะ
หน้าจอก็ต้องดูค่ะรวมถึงทางออนไลน์ของไทยรัฐ
เออ เดี๋ยวรอติดตามด้วย
เอาอย่างนี้ดอมวันที่ยี่สิบสองเนี่ยพอจบข่าวเช้าหัวเขียวเสร็จปั๊บ
พี่จะไปซื้อบะหมี่ไก่ย่างเองไปซื้อชาเขียวหวานเจ็ดสิบมาให้น้ำแข็ง
เพราะน้ำแข็งนี่แปดโมงครึ่งเสร็จปั๊บชะตาชีวิตน่าจะต้องอยู่กับคุณผู้ชมแหละ
ยิงยาวตั้งแต่ตีห้าครึ่งข่าวเช้าใช่ไหม
แล้วก็มาเกาะติดคุณทักษิณอีก ตอนเก้าโมง ถูกต้องยาวไปจนถึงบ่ายโมงครึ่งเลยนะ
เข้าข่าวเที่ยงจบข่าวเที่ยงเลยนะคุณผู้ชม
ถึงบอกไงว่าให้อยู่กับไทยรัฐทีวีทุกช่องทางวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ
ถ้าไม่มีเวลาเคี้ยวเดี๋ยวพี่เคี้ยวแล้วน้ำแข็งกลืน

ตื่นเต้นนะนักข่าวไปนักข่าวยังตื่นเต้นเลยโอ้โห

โหวตนายกคนที่สามสิบ นะครับ ใช่

หมายนี้ถึงหมายถึงหมายข่าวนะ

คุณผู้ชมเปิดทีวีไว้น้ำมันเขี้ยวเนี่ยอยากถึงวัน
อังคารลางานได้ก็ลา

ไม่ละยาวให้ส่งกำลังใจถึงพี่เบิร์ตข่าวเย็นใช่ไหม
เพราะว่าเขาจะโหวตนายกกันสามโมงถึงห้าโมงครึ่ง

นิวโชว์นะยาวไปนิวโชว์นะ